ปิ้งครีม เรียบร้อยแล้วเนอะ ใช่ วิปปิ้ง กับโอรีโอแล้ว

ก่อนอื่นเราจะต้องใช้กะทิกับนมก่อน โอเค

เข้ากันได้ดีมาก ใช่เพราะฉะนั้นแล้วนี่ผมจะเอากะทิเอามาเป็นคัสตาร์ด จริง

กะทิ ใช่ อ๋อ กะทิประมาณเท่าไหร่คะเกือบกล่อง ใช้กะทิประมาณสามร้อยครับแล้วก็
ใช้ไข่ไก่ครับไข่เป็ดกลิ่นมันจะขาว
รื่องเดิมครับ อะเดี๋ยวเราจะต้มมันให้ เดือดก่อนเดี๋ยว จะต้มให้เดือดก่อนอะแล้วในระหว่างที่รอเราก็จะใช้ไข่แดงครับ แดงสามฟอง อ่าใช้ไข่ไก่ครับไข่เป็ดกลิ่นมันจะคาวเราใช้ไข่ ไก่อะ เราก็จะมีน้ำตาลทราย อ๋อค่ะ ไม่ วอกแวก เออค่ะค่ะสามฟอง ไข่นี่ต้องเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ด อืม โอเคค่ะ
น้ำตาลทรายเราใส่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมอ่าหลังจากนั้นเราก็คนครับผมคนให้เข้ากัน
ผมว่าคนดูทะมัดทะแมงมากกว่าตอนหั่นนะ
หลังจากนั้นเราจะเริ่มใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับแป้งข้าวโพดประมาณ สิบ
กรัม ใช่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม ก็มาหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ
แล้วเราก็จะใช้กลิ่นวานิลานิดนึงใส่ลงไป
โอเคมาตอนนี้เราของเราได้แล้ว เราก็จะมานะครับอะใครจะคนให้ผม มา

ถ้าเกิดเราเทไข่ใส่ไปเลยครับไข่มันจะสุก

แล้วหอมวานิลา เบาๆ เออคนคนอะคนนี้ ต่อครับคนนี้ต่อคนคนคน

เดี๋ยวเราก็จะคนจนกระทั่งมันเริ่มข้นขึ้นครับ อ่า

ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่บ้านมีเป็นขวดโหลหรือว่าเป็นแก้วหรือว่าเป็นแก้วทรงสูงอะไรก็ได้

อ๋อ เฮ้ยมัน เริ่ม ข้นเข้ากัน แล้วว่า ใช่ ครับ เริ่มข้นไหมครับอะแต่คุณไอคนไปก่อน

ข้างครับคนข้างด้วยคนข้าง ด้วย คน ข้าง
ไหนเอ่ยเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่าข้างๆข้นไหม

คือจะมาเป็นค่อนข้างข้นนิดนึง

หลังจากนั้นเราก็ต้องทำให้มันเย็นลงครับผม

จะเป็นคัสตาร์ดที่เป็นกลิ่นแบบมีกลิ่นวานิลานิดนึง
เดี๋ยวเรา จะมา เชฟมาทำต่อหิวแล้วเนี่ยเร็วๆ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำคล้ายๆเหมือนเราจัดสวนในขวดโหล

โอเคมาเดี๋ยวทำคนละอันแล้วกันนะครับ

ได้อีกเนาะ สามารถเก็บไว้โรยด้านหน้าก็ได้ หรือว่าสามารถเอาเป็นอะโวคาโดไว้ข้างล่าง

หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยอะโวคาโดครับ ใส่อะโวคาโด ต้องใส่เยอะไหม
อ่าแล้วก็ใส่แล้วก็เกลี่ยไปทั่วๆครับ
เข้าไปเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเนื้ออะโวคาโด
เออง่ายนี่ ก่อนอื่นเราเราได้ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว
เราก็จะตัก ก่อนที่นี่เนาะตอนนี้มันเริ่มเย็นลงหน่อยแล้ว

ใช่เพื่อที่ว่าให้มันมีความหอมมันในตัว

ใช่มันยังไงมันก็ละลายเพราะมันจะมีความร้อนอยู่เนาะ

เพื่อที่ว่าให้มันคุมอยู่บนตัวอะโวคาโด

เอาให้ประมาณประมาณสูงขึ้นมาจากขวดโหลนิดนึงครับ

ลูกชิ้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้กระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้ครับ

เห็นไหมเอ่ยมันก็จะให้คุมอยู่ด้านหน้าครับ
เราก็จะเห็นแบบเป็นชิ้นเนื้อโวคาโดอยู่ทางด้านใน

ขอโอกาสหน่อย
น้องหน่อยโอเค

โอเค มา
ที่เมื่อกี้ เอาออกจากตู้เย็นมา ค่ะ

ปิดออกครับกางมันออกก่อน

ตัด ตัด มีด มา ก็จะตัด
ย เอาพีทเอาเลยเอาเต็มที่เลยลูกเอ้ย
มันก็ดูดีแล้วเนอะ

พี่กาวค่ะที่พี่กาวบอกว่าที่เราทำมามันดูสูงไปหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะถ้วยนี้เชฟเชฟมีหน้าที่

ให้คะแนนความสวยงามก่อนค่ะ อ่า
เชฟอย่า สวยไหมครับ สวยมากอะ ที่สุดอะจริงๆเชฟ

ฉันขอลาออกจากการอยู่ทีมเดียวกับโด

ก็ได้ แล้วมันก็เยอะด้วยเห็นไหมใช่ไหมครับ
ก็เชฟไม่บอกก่อนล่ะเราก็แบบเป็นพวกแบบว่าใจดีไงถ้าลูกค้ามาเราก็
สองจุดห้า ก็ยังดีครึ่งนึงอะอะไม่ตกไม่ตก สองจุดห้า

มันเข้ากันเนาะ

อืมข้าวให้คะแนนข้าวให้คะแนนความอร่อยผมให้๔ครับ

ใช่ อันนี้ประมาณสองคน อ๋อ ก็ สองคน
เมนูของหวานที่ทำได้ง่ายง่ายแถมทานแล้วดีดีมีประโยชน์
งานเนี้ยเชฟเอให้คะแนนรวม หกจุดห้า คะแนน
ถึงหน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวย แต่แม่บ้านรับประกันว่าอร่อยชัวร์ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากทานเมนูนี้เนี่ย
ไปที่โรงแรมก็ไม่มีให้ทาน

ต้องมาหาสกาวและมาหาอภิษ
ใช่ หรือคุณผู้ชมนะคะเข้าไปดูก็ได้โดยสำหรับใครที่จดเมนูไม่ทัน
ขอบคุณเชฟมากเลยนะสำหรับเมนูอะไรแบบนี้
มันมันแปลกใหม่แล้วมันเข้ากันเข้ากันชอบแล้วก็เพื่อสุขภาพด้วย
แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ ขั้นตอนการทำก็อย่างที่เมื่อกี้ที่เราทำไปเนาะค่ะ
ไม่ยุ่งยากเลยเตรียมวัตถุดิบให้มันพร้อม
ใช่ ใช่ แล้วค่ะ นะคะ แล้วก็สามารถทำได้เลยนะคะ ตามที่เราชอบรสชาติต่างๆ
คุณเชฟ ขอบคุณ ครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่นะ แล้วก็ไปคิดเมนูแล้วเริ่มมาอีกนะ ได้ โอเคได้ครับผม
นะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ พูดเลยว่าแบบว่ายังไม่ได้แค่นี้นะความ หล่อ ใช่
ใช่ ยังมีความหล่ออีกอะอภิษ หล่ออร่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นแบบ
ทำไมทำได้อะ เฮ้ย เออมันเลิศ อะ เฮ้ย สเต็ปวันนี้มันแรงมากเลย นะหนุ่มใน ฝันของเราวันนี้
เออมันแบบว่าต้องสตาร์ทรถเลยอะ ถูกต้องเขาแบบเดี๋ยวเขาจะเต้นโชว์ในรายการหรือเปล่าไม่รู้
นั่นน่ะสิถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ออกสเต็ปนี้จะต้องไปซ้อมก่อนนะ หรือเปล่า
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่นะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันในช่วง